มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ

ภรรยาชาวเยอรมันไปขับรถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถเก๋งถูกชนเสียชีวิตครับ
นี่ก็เป็นคลิปที่ได้จากกล้องหน้ารถนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์กล้องหน้ารถของรถเก่งคู่กรณีที่บันทึกเอาไว้ได้
ขณะที่ชายชาวเยอรมันพร้อมกับภรรยานะครับซึ่งเป็นภรรยาชาวไทย
ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระทันหันครับจนเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตดังกล่าว
ที่จุดกลับรถถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานครอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

นายสมหมายเทียมทัศน์อายุสามสิบปีซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าว
เปิดเผยนะครับว่าตำรวจใช้คลิปวิดีโอเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
โดยพบว่าขณะที่รถเก๋งขับมาถึงที่เกิดเหตุจู่ครับผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้ามาเพื่อเป็นการกลับรถแบบกระทันหันนะครับทำให้เบรกไม่ทัน
แล้วก็ชนเข้าอย่างจังเป็นเหตุให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดชนบุรีครับ
นางสาวพัชริยาเจริญทรัพย์อายุยี่สิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนอยู่บนถนนสุขประยูนช่วงแยกไฟแดง
ไปทางอำเภอพนัฐนิคม แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ
เป็นเหตุให้ไปชนกันกับรถจักรยานยนต์ของนายอภิเดชรามศรีดาอายุ สามสิบ ปี
ที่ขี่ตามมาที่เลนปกติพร้อมกับเพื่อนสาวก็บาดเจ็บทั้งสามคนครับ
นางสาวพัชริยาก็บอกนะครับว่าเป็นคนผิดเองเพราะว่าไม่ได้รอสัญญาณไฟจราจรจึงขับรถย้อนสอนไปครับ
ด้านตำรวจภูทรเมืองชนบุรีก็บอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่เคารพกฎจราจรแล้วก็ไม่รอสัญญาณไฟแดงที่บริเวณแยกนั่นเอง
ปิดท้ายที่เหตุการณ์ที่อุบลราชธานีครับในการเลิกใหญ่อายุ ยี่สิบห้า ปี ก็เป็นเจเพศพอดีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไปทำธุระแต่ไปชนกับรถบรรทุกน้ำเทศบาลตำบลขามใหญ่
บริเวณจุดกลับรถถนนชยางกูลขาเข้าอำเภอเมืองสภาพศพนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่แขนขวาขาด
ใกล้กันพบ ครึ่งหน้าของรถบิ๊กไบค์ซึ่งขาดเป็นสองท่อนส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในพงหญ้าข้างทางครับ
นายวิพัฒน์พันเพ็งอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนขามใหญ่
เป็นคนขับรถบรรทุกน้ำก็บอกนะครับว่าจะนำน้ำไประงับเหตุเพลิงไหม้ย่าที่บ้านดงคำอ้อ
ขณะเลี้ยวรถบริเวณจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถลงไปดูก็พบผู้เสียชีวิตอยู่ท้ายรถแล้วนะครับ